คือตอนนี้หลายพื้นที่ก็น่าเป็นห่วงแหละเพราะฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็ทำให้มีปัญหา
โดยเฉพาะที่เป็นที่ลาดชันสูงสูงอะไรแบบนี้ค่ะที่เชียงรายตอนนี้ที่ภูชีฟ้า
อืมเป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญครับดินซุดตัวนะคะเพราะฝนตกหนักต่อเนื่องเลยคุณผู้ชม
ทำให้ร้านค้าร้านขายที่อยู่ข้างทางเนี่ยโอ้พังนะเนี่ยพังอย่างนี้เลยอะ
ทั้งบ้านทั้งร้านที่อยู่แบบริมทางเนี่ยโอ้โห ใช่ ลงทั้งหลังเลยอะ
ดูสิคะซุดลงไปแบบเนี้ย ดินข้างล่างข้างใต้มันถูกน้ำจนแบบ ใช่
มันซุดแล้วมันก็ไหลสไลด์ไปเนี่ยค่ะนี่เป็นบ้านของชาวบ้านที่อยู่บนภูชีฟ้านะคะ
บ้านร่มฟ้าไทยหมู่ยี่สิบสี่ตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
ก็เนี่ยไหลลงไปเนี่ยถล่มลงไปในเหวคือฝนตกหนักโอ้เนี่ย คือฝนตกหนักจริง
แล้วตกหนักแบบทั้งวันทั้งคืนนะคะถนนบนดอยที่อยู่สรรเขาเนี่ย
มันอุ้มน้ำไม่ไหวไงก็ซุดตัวแล้วเนี่ยไหลลงไปแบบเนี้ย
ร้านค้าร้านกาแฟร้านขายของที่ระลึกที่อยู่ริมถนนตามไหล่เขาเนี่ยนะครับ
ก็ซุดลงไปห้าหลังค่ะเนี่ยการซุดตัวของถนนนี่กินพื้นที่ไปครึ่งถนนนะคะ
นี่อะ ก็เส้นกลางถนนก็เส้นสีเหลืองเนี่ย เหลือเลนเดียวนะคะ
แล้วเลนเดียวที่เหลือก็น่ากลัวคุณภาคภูมิก็ไม่รู้จะถล่มลงไปอีกเมื่อไหร่อะค่ะ
คือที่เหลืออยู่เนี่ยนะก็ไม่สามารถรองรับน้ำหนักของรถที่วิ่งมาได้
คือตอนนี้มีแผงเหล็กกั้นแล้วนะห้ามรถวิ่งนะคะ
ประกาศเป็นพื้นที่อันตรายแล้วนะเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งอย่างนี้
นายอำเภอเทิงนายนิวัฒน์งามธุระบอกว่าพอรู้เรื่องนี้ก็อบพยพคนนะคะ
เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาแล้วคือเคยมีดินถล่มมาแล้วเมื่อปีก่อนนะคะ
แต่ชาวบ้านเขาก็ยังสร้างร้านค้าขึ้นมา
คือถล่มตรงจุดไหนก็สร้างจุดเดิมขึ้นมาไงฮะ

เรื่องต้นก็เลยสั่งปิดกั้นพื้นที่เอาไว้ก่อน
ถ้าสถานการณ์คลี่คลายก็จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ส่วนชาวบ้านที่จะไปตั้งร้านค้าที่จุดเดิมอีกเดี๋ยว
ก็ต้องพิจารณากันใหม่ต้องดูให้รอบครอบ
เพราะกลัวว่ามันจะไปเกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกค่ะ
ไปดูที่จังหวัดแม่ห้องศรกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
กำลังพลจากทหารพรานที่สามสิบหกเนี่ยนะคะ
เขาก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสารวิน
รวมถึงชาวบ้านในพื้นที่ตำบลแม่สามแลบอำเภอศพเหมย
เขาไปรื้อบ้านค่ะบ้านของนายพานิพอสุนทราสินทุอายุสี่สิบสามปี
อยู่ในแนวร้าวของถนนพอดีบ้านหลังนี้
พอถนนร้าวบ้านก็ร้าวตามไปด้วยเนี่ยค่ะ
เจ้าของบ้านบอกว่าก็อบพยพครอบครัวไปอยู่ที่บ้านคุณพ่อที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะคะ
พยพไปชั่วคราวก็รอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แต่บ้านหลังนี้ก็เสียดายนะคะคืออยู่กันมาหลายสิบปี
แต่ก็จำเป็นต้องย้ายจริงเพราะว่าไปอยู่ตรงแนวร้าวของถนนพอดีค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สามแลบนะคะนายไตรรัตน์วนาสิริสุขก็เลยบอกว่า
จุดเสี่ยงถนนที่เป็นถนนที่มันร้าวเนี่ย
ก็มีบ้านเรือนของประชาชนอาศัยอยู่นะคะต้องย้ายออกไป
มีอยู่สี่หลังที่อยู่บริเวณตรงที่ถนนมันร้าวพอดี
แต่ที่เสี่ยงมากแล้วต้องดำเนินการแบบด่วนเลยก็คือบ้านหลังนี้ค่ะ
เพราะว่ามันเกิดการเลื่อนไหลของดินที่หลังบ้าน
คือแบบไหลไปแบบเกือบถึงตัวบ้านอยู่แล้วอะ

กลัวว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยนะบ้านถล่มลงลำห้วยไปแน่
ก็เลยต้องลื้อบ้านออกแล้วก็อบพยพไปอยู่ที่อื่น
แล้วก็เนี่ยก็กำลังดูว่าจะต้องไปอยู่ที่ไหนกันยังไง